ทั้งคนซื้อทั้งคนขายไปสาบานแล้วนะ
พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของวัดสว่างอารมณ์แล้วครับคุณผู้ชมครับ
แต่ก็ยังไม่วายที่จะมีปัญหาและข้อสงสัย
ส่วนคือฝ่ายคนที่เขาซื้อเนี่ยเขาบอกว่าผมมีพยานเด็ด
ผมมีพยานเด็ดอันนี้นะสามารถเอาผิดฝ่ายพ่อค้าได้เลย
ลองไปฟังดูฮะ

หมายเลขของข้าพเจ้า หมายเลขข้าพเจ้า
เอ่อแปด แปด แปดสามห้าห้าสามแปดครับ

ข้าพเจ้าให้การเท็จ ให้การเท็จ
ขอให้ข้าพเจ้ามีอันเป็นไป ข้าพเจ้ามีอันเป็นไป
ภายในสามวันหรือเจ็ดวัน ในสามวันเจ็ดวัน
ขอสาบานว่า ขอสาบานว่า
หวยไม่ได้อยู่กับผม หวยไม่ได้อยู่กับผม
ดังที่ถูกกล่าวหา ดังที่ถูกกล่าวหา
ก็ขอให้ชีวิตผม เจริญรุ่งเรือง ก็ขอให้ชีวิตผม เจริญรุ่งเรือง
มีแต่ความสุขตลอดไป แต่ถ้า เป็นความจริง ตามที่นายละม่อม มีแต่ความสุขตลอดไป แต่ถ้า เป็นความจริง
ตามที่นายละม่อมกล่าวหากล่าวหา
ก็ขอให้ ก็ขอให้ ได้พบแต่ความสุข ก็ให้พบแต่ความสุข
หรือ มีอันเป็นไป มีอันเป็นไป ภายในสามวันเจ็ดวัน สามวันเจ็ดวัน
ทั้งสองฝ่ายเขาก็สาบานกันคือ

เอาไว้สองฉบับจากนายโกศลแทร่โค้

แต่ฝากเอาไว้ก่อนยังไม่ได้จ่ายตังค์

หลวงพ่อรวยพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ
ของวัดสว่างอารมณ์จังหวัดนครปฐม

ในเขียวแทรกโค้พี่ชายแล้วก็

เพื่อกราบไหว้พระเงินพระทองพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ

หลังเสร็จสิ้นการสาบานไม่จบครับ

คนที่ซื้อเนี่ยนะบอกว่าติดใจ

โกศลน่ะไม่ร่วมสาบานด้วยล่ะ

ซึ่งทุกคนก็มาสาบานแสดงความบริสุทธิ์

แต่ฝ่ายนายโกศลทำไมกลับสาบาน

ก็มีปัญหานะฮะเรื่องซื้อก็มีปัญหา

อ้างว่าในเขียวพี่ชายไม่ใช่พยานในคดี

ไม่ได้เก็บลอตเตอรี่ไว้ครับคุณผู้ชมครับ

ละม่อมมาบอกบอกว่าตอนนี้สบายใจ

โดยเขายังมีพยานอีกรายหนึ่ง
อีกคนนึงที่ยังไม่ได้เปิดตัว

คุณนักข่าวถ้าเปิดตัว

เอาผิดได้แน่นอนเขาบอกแบบนั้นเลยนะ

ขณะนี้อยู่ระหว่างการสอบปากคำพยาน

ทั้งสองฝ่ายมีพยานจำนวนมากเลยแหละ

จึงยังไม่ได้ตั้งข้อหาอะไรกับใครนะครับ